อะนอกจากเจ้าไก่น้อยน่ารักนี้แล้วที่ต้องดูแลประคบประงมไปช่วยน้องหมาตัวนี้หน่อย
หัวมันเนี่ยติดปี๊บนานกว่าสองสัปดาห์เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบไปช่วยเหลือมันอย่างด่วน
และในตะคุบนั้นนะคะแล้วก็พยายามช่วยเหลือมันค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านคลองอีแผ่วหมู่ห้าตำบลวังน้ำเขียว
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
มาช่วยเหลือเลยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแจ้งไปว่ามีหมาจรจัด

แต่ว่าหัวมันเนี่ยติดถังปี๊บเอาออกไม่ได้

หมาตัวนี้สีน้ำตาลแล้วตอนนี้ผอมเห็นกระดูกเลยค่ะ
แล้วที่สำคัญหัวมันเนี่ยโอ้โหดูค่ะมีแต่ช่องหายใจเท่านั้นเอง
เดินโซซัดโซเซอยู่ไร่ข้าวโพดข้างทางของชาวบ้าน
นะคะเจ้าหน้าที่รีบไปช่วยหมาเองมันก็กลัวค่ะ

พี่เจ้าที่เนี่ยตะคุบตัวได้ก็เลยอะพยายามช่วยเอาปี๊บที่ติดหัวออกมานะคะ
แล้วก็อุ้มน้องหมาเนี่ยมาที่ข้างถนนเพื่อที่จะให้อาหารมันได้ทาน
นะคะก็เตรียมปิ้งไก่เอาไว้อาหารเม็ดและน้ำดื่ม
วิธีการก็คือใช้กันไกลตัดเหล็กนี่แหละค่ะ

คือพอช่วยได้ปั๊บเนี่ยดูมันกินดิ

มันก็ดีอกดีใจอะเออที่
กับภารกิจการช่วยเหลือน้องหมาตัวนี้ก็หนึ่งชีวิตที่มีคุณค่านะคะ
ดีไม่ดีเดี๋ยวมันกลับมาตอบแทนบุญคุณเรา